คุณผู้ชมครับในช่วงนี้พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนอากาศค่อนข้างจะเย็น
คนที่ไปเที่ยวก็สนุกสนานไปเจอกับอากาศเย็น
แต่ว่าคนที่อยู่ในพื้นที่สูงเขาก็ทนทุกข์ทรมานเหมือนกันกับเรื่องของสภาพอากาศนะครับ
ดังนั้นนะครับหน่วยงานต่างก็เร่งระดมความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ภาคเหนือเหมือนกันนะครับ
ไปช่วยเหลือแล้วก็ไปมอบเครื่องนุ่งห่มกันหนาวให้กับคนในพื้นที่
คราวนี้เราไปดูคาราวานจิตอาสาที่นำผ้าห่มไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ไปติดตามบรรยากาศได้จากคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองกันเลยครับ

ตอนนี้ผมอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตะบนแม่นาจรอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ในช่วงฤดูหนาวแล้วก็เข้าฤดูหนาวแบบนี้นะครับ
ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลรวมไปถึงพื้นที่ยอดดอยก็ต้องเผชิญกับภัยหนาว
วันนี้รถปลดทุกข์คาราวานต้านภัยหนาวเราได้นำชุดเครื่องนุ่งห่ม
รวมไปถึงสิ่งของที่จำเป็นนะครับมามอบให้กับประชาชนในพื้นที่บริเวณนี้
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าเมื่อวานนี้คารวาลของเราเดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับ
นำเครื่องนุ่งห่มบรรทุกใส่รถมาเพื่อที่จะเดินทางมุ่งหน้ามาสู่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
คารวาลของเรามีทั้งมูลนิธิจิตอาสาหลายมูลนิธินะครับทั้งมูลนิธิกำลังใจ
รวมไปถึงคณะรถออฟโลดจากบุรพาสาครมากกว่า ยี่สิบ คันนะครับ
ซึ่งจุดแรกที่เราจอดส่งมอบก็คือโรงเรียนบ้านห้วยปูตำบลแม่แดด
อำเภอกรยานิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่เราได้มอบผ้าห่มให้กับชาวบ้านนะครับ
จำนวนสิบสองหมู่บ้านแล้วก็เป็นผ้าห่มจำนวนหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าผืนนะครับ
ยังไม่พอนะครับเรามีการเปิดบริการตัดผมฟรี
และก็ที่สำคัญเราได้ประสานกับทีมแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลสมุทรสาคร
เข้ามาตรวจสุขภาพให้กับประชาชนที่ต้องการปรึกษาเรื่องสุขภาพบรรยากาศของเมื่อวานนี้
ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มของประชาชนในพื้นที่แห่งนี้ครับ
อย่างที่บอกไปนะครับคารวาลรถปลดทุกข์ต้านภัยหนาวนะครับ
เดินทางมาที่องค์การบริหารส่วนตะบนแม่นาจรแห่งนี้ก็เพราะว่า
มีประชาชนที่เผชิญกับภัยหนาวนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุนะครับ
ได้มานั่งรอภายในเต็นต์เพื่อที่จะต้อนรับคณะของเรา
รวมไปถึงรอรับรอรับสิ่งของที่จำเป็นแล้วก็เครื่องนุ่งห่มกันหนาวนะครับ
วันนี้เรานำเครื่องห่มกันหนาวนับพันชุดมามอบให้กับชาวบ้านที่นี่
บอกก่อนเลยว่าชาวบ้านที่นี่นะครับ ในช่วงหน้าหนาว
พื้นที่ของเขาอยู่ในหุบเขาแล้วก็เป็นพื้นที่ห่างไกล
หน้าหนาวแห่งนี้อุณหภูมิต่ำกว่าสิบองศาเลยทีเดียวครับ
ซึ่งพวกเขาจะต้องเผชิญภัยหนาวแบบนี้ทุกปีนะครับ
วันนี้เรามอบให้กับที่นี่เสร็จแล้วยังไม่พอนะครับ
เราจะเดินทางไปอีกสองจุดนั่นก็คือที่บ้านแม่ซา
รวมไปถึงบ้านแม่อ้อที่ตำบลแม่นาจรแห่งนี้ครับ
ในวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามภาพบรรยากาศได้
เพราะว่าเรามีกิจกรรมใหญ่นั่นก็คือการส่งมอบโรงเรียน
ให้กับโรงเรียนบ้านแม่แห่เหนือสาขาแม่แจ๊นะครับ
โรงเรียนแห่งนี้เราก่อสร้างมานานกว่าหกเดือน

พรุ่งนี้บรรยากาศของเด็กจะดีใจแค่ไหน

สามารถติดตามได้ในช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีครับ
พัชรพลลั่นธมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากตำบลแม่นาจรอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ
นี่แหละครับคือคาราวานปลดทุกข์ของรายการรถปลดทุกข์ของเรานะของไทยรัฐทีวีนะครับแล้ว
ขอบคุณทุกหน่วยงานมูลที่ต่างด้วย
ทำให้เกิดความร่วมมือและความช่วยเหลือประชาชนนะครับ